คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดกันหน่อยนะคะ
เริ่มแรกเนี่ยมันเกิดจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไป หายตัวไปสี่วันแล้ว
ภรรยาติดต่อไม่ได้มีการแจ้งความชาวบ้านออกตามหา
พาร่างทรงร่างทรงบอกยังนะยังนะผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ยังไม่ตายแต่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักตัวไปอืม
ตัวเอาไว้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ผู้ชายคนนี้แต่งงานกับลูก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีลูกสาวนะแล้วก็อยากให้ผู้ชายคนนี้แต่งงานกับลูก
ก็เลยไม่ยอมคืนมาให้ ร่างทรงบอกมีวิธีแก้ ค่ะ
ทำพิธีแต่งงานเหมือนแต่งงานตัวแทนขึ้นมาเลยเขาจะได้คืนร่างมาให้
พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำอีท่าไหนนะคะเพราะว่าตามหาตัวไม่เจอมันไม่มีเบาะแสเลย
ก็เลยยอมทำตามปรากฏว่าจังหวะที่จัดพิธีงานแต่งเรื่องเลยเถิดไปอีก
เพราะว่าเด็กหญิงที่มาร่วมงานแต่งเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีผีเข้าอืม
ควบคุมตัวเองไม่ได้โวยวายแล้วก็ลักษณะเหมือนตกใจช็อกอะไรไม่รู้สุดเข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

วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะ ภรรยาบอกว่าสามีขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
แต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนแต่ถ้าเอากิจวัตรประจำวันอะ
ปกติสามีเลิกงานแล้วจะขี่รถไปดูนาข้าว
เสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านเพราะว่าเธอกำลังตั้งคัน
กำลังท้องอยู่สามีก็ไปตรวจดูที่นาเสร็จก็จะกลับมาหาเธอ
แต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาออกไปแล้วไม่กลับมาอีก
ตำรวจออกตามหาจนไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของนายอมรเทพ
จอดในลักษณะเหมือนถูกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้เหมือนกับไม่อยากให้ใครเห็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีรองเท้ายางสีดำตกอยู่ข้างทางริมนาข้าวเยื้องจากจุดพบมอเตอร์ไซค์ประมาณห้าสิบเมตร
อันนี้คือเบาะแสล่าสุดและเป็นสองเบาะแสเดียวที่เจอนะคะ
ทีนี้เมื่อวานตอนเย็นค่ะนายสมพงษ์เทศขันพ่อนายอมรเทพที่หายตัวไปเนี่ย
เขามีความเชื่อก็พาหมอธรรมเป็นร่างทรงที่ชาวบ้านเชื่อถือมา
บอกให้มาทำพิธีดูจุดที่พบรถหน่อยซิ หมอธรรมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เอาไก่ชนตัวเบอร์เรอด้วยเลยมาร่วมทำพิธี ทำพิธีเสร็จช่วงท้ายก็ปล่อยไก่ไป
หมอธรรมบอกว่าอันนี้เป็นพิธีแลกตัวไก่กับคนที่ศูนย์หายให้เจ้าป่าเจ้าเขาปล่อยตัวคนออกมาแล้วเอาไก่ไปแทน
เป็นการแลกเปลี่ยนหมอธรรมบอกนายอมรเทพยังมีลมหายใจยังไม่ตาย
เช้ามืดวันนี้นางพรกมลเทศขันแม่นายอมรเทพเชิญร่างทรงมาอีกคนนึงค่ะ
ให้มาทำพิธีถามหาลูกอีกครั้งซึ่งร่างทรงคนนี้ก็พูดแบบเดียวกันกับหมอธรรมคนก่อนหน้าที่พ่อพามา
ร่างทรงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นแบบว่าไปนี่
คือเป็นของที่แนมบ่เห็นเนาะคันเว้าไสยศาสตร์เพิ่นว่าผีเพิ่นเอาไปเชื่องไว้
จ้าว่าตามร่างทรงนะที่เพิ่นเอาไปเสื่องไว้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แต่เพิ่นเพิ่นสิปล่อยในแรงนี้ขอเพิ่นคือทำพิธีขอเพิ่น
แต่ว่าต้องหาสิ่งไปแลกเปลี่ยนเพิ่น
ตอนนี้เขาว่าเขาเอาลูกเขาไปทำผัวแล้ว
เอาไปซ่อนเพราะอยากให้แต่งงานกับลูกสาวของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวก็เลยต้องรอเลิกแต่งงานนะคะ
เลิกแต่งงานก็คือเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที

ที่ปากทางเข้าป่ากระปือปวง

กับชายในหมู่บ้านเป็นตัวจำลองในอมรเทพกับลูกสาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็ให้เด็กหญิงที่เป็นเจ้าสาวไปนั่งรอขันหมากที่ปากทางเข้าป่า
ระหว่างนั้นชาวบ้านก็แห่ขันหมากมาสู่ขอนะคะ
สินสอดสองร้อยบาทมีอาหารต่างทำพิธีคือให้เหมือนจริงทุกอย่างค่ะ
ส่วนภรรยาของนายอมรเทพไม่ได้เข้าร่วมนะคะ
นี่คือบรรยากาศนะคะคือตลอดช่วงบ่ายอะค่ะ
ก่อนที่จะจัดงานแต่งงานชาวบ้านก็เดินเท้าเข้าป่ากระปือปวง
อยู่หลังสำนักสงฆ์โคกี่เพื่อตามหานายอมรเทพ
คือวันนี้เป็นวันแรกที่ระดมกันไปตามหาในจุดนี้นะคะ
วันที่ผ่านมาชาวบ้านเขาไปเดินหากันตามท้องนา

ถ้าไปทางขวาจะเป็นที่นาของภรรยา
นายอมรเทพมักจะไปดูซึ่งอยู่ห่างจากบ้านสองร้อยเมตร
ส่วนจุดที่เจอรถจักรยานยนต์กับรองเท้ายางจะอยู่อีกฝั่งของบ้านนะคะ
ส่วนป่ากระปือปวงอยู่หลังสำนักสงโคกี่
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณกิโลครึ่ง
แล้วก็เป็นป่าจุดเดียวที่อยู่ในระแวกบ้านนะคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะคุณผู้ชมว่านายอมรเทพหายไปไหน
ทำไมเอารถไปจอดทิ้งไว้แบบนั้น
แล้วก็ยังไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านเลยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชาวบ้านจะเริ่มค้นหากันใหม่
ส่วนทางตำรวจสพขุขันกำลังหาเบาะแสเพิ่มนะคะ
ทางครอบครัวยืนยันว่านายอมรเทพไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรขยันทำงาน

ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้เลยค่ะ
ว่านายอมรเทพหายไปไหนแล้วก็ยังตามตัวไม่เจอด้วยซ้ำ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย
ในการที่จะค้นหาก็ขอให้เจอในเร็ววันนะคะ